โจรแปลกหน่อยเขาแฝงตัวเป็นญาติของคนตาย
แล้วเข้าไปที่งานศพงานหนึ่งแล้วไปขโมยพวงหลีดครับ
ไปขโมยพวงหลีดที่มันเป็นพัดลม
เพราะเดี๋ยวนี้พวงหลีดจะมีแบบเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็เอาไปคาดว่านำออกไปขาย
คุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้ครับ
ลมไปแล้ว นั่นคือพวงหลีดที่งานศพนะ

อันนี้ภายในวัดเขาสามสิบหาบนะที่ธรรมกากาญจนบุรีครับ

จอดแล้วทำทีเป็นเดินเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ

เสื้อยืดกางเกงขาสั้นใส่แมสสีดำเดินเข้าไป

ซึ่งเป็นพัดลมสองเครื่องวิ่งกลับมาที่รถ
หมาก็เห่านะแต่คนร้ายก็ยังไปอะครับ

ทีมข่าวของเราเองก็ลงพื้นที่ไปที่วัดนี้

อยู่เป็นศพของคุณแม่คุณแม่ทองอยู่อายุเก้าสิบห้าปีแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวชาปนากิจวันนี้แหละครับนะฮะคุณสมหวังนะฮะ
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุ
เขาก็เฝ้าศพแม่อยู่ที่วัดนะแต่ว่าตอนกลางดึกอะ
ทราบว่าพี่เขยไปประสบอุบัติเหตุเรื่องของการขับรถ
ก็เลยรีบออกจากวัดเนี่ยไปดูพอกลับมาไม่ทันสังเกตนะว่าอะไรหาย
เพราะไม่คิดว่ามันจะมีอะไรหายจนตอนเช้าพี่ชายเขาเนี่ย
เสื้อดำข้างเนี่ยสังเกตเอ๊ะพวงหลีดพัดลมหายไปไหนสองตัว
เหล้าขาวอีกสองขวดบุหรี่สองซองที่อยู่ในงานศพหายไป
เนี่ยพวงหลีดที่มีคนเอามาร่วมแสดงความเสียใจนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของท่านเจ้าอาวาสครับพระมหาธิวาเองท่านก็บอกว่า
เราไปดูวงจรปิดมันก็เลยไปเห็นเมื่อกี้แหละครับ
โจรรายนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นโจรที่เคยเข้ามาขโมยผ้าไตรเหมือนจะเป็นคนติดยา
เคยเจอกันอัตมาถามว่าจะมาเอาอะไรจะมาขายอะไรหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ก็ตอนนั้นก็เลิกลักเลิกลักหน่อยแล้วก็ขับรถออกไป
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันนะฮะล่าสุดนะฮะ
ก็เลยไปแจ้งความแล้วที่สพธามกาแล้วก็ตำรวจคาดว่าคนร้ายรายนี้
น่าจะเข้ามาตอนกลางวันแฝงตัวมาเป็นญาติของผู้เสียชีวิตต่างนานามานั่งดูลาดเราว่า
สาราในงานศพเขามีอะไรบ้างแล้วกลับมาขโมยตอนกลางคืน
ก็คาดว่าน่าจะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อยามาเสพนะครับ